พวกเราอาจจะสบายตัวนิดนึงเนื่องจากว่าเจ้าของดวงอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นคนชอบถามด้วย

หมอดูทักให้ไปทำหน้าอกมาหรือเปล่า
คือหน้าอกนะคะเป็นคนที่แบบว่าไม่มีนมจริงๆเลยค่ะไม่มีเลยอะค่ะ

ใช่ค่ะเป็นแบบแบนมากแบบไม่มีเลย
คือแบบ งั้นแสดงว่าตอนที่เราเห็นจ๊ะตอนที่เป็นจ๊ะคันหูอะยังยังไม่มี

ใช่ค่ะ เคยดัน แบบว่าใส่ซิลิโคนที่แบบแล้วมันเราไปเล่นงานอีเวนท์ที่แบบเป็นเต็นท์อย่างเงี้ยค่ะ รีดมันขึ้นมา เออเออ
แล้วจะต้องจับฉลากจริง ๆ แล้วต้องจับ ยี่สิบ รางวัลอะไรอย่างเงี้ยจับได้ประมาณ ห้าหก รางวัล ต้องต้องลงก่อนเพราะว่าซิลิโคนไหลลงมาเกิดอะไรขึ้น

ทำเมื่อปีที่แล้ววันวันเข้าพรรษาค่ะ

ไม่ ช่วงค่ะเป็นวันเข้าพรรษาเลยคือจริงๆแล้วหนูว่าไม่รู้ว่าวันนั้นเป็นวันเข้าพรรษาอะไรเงี้ย นับวันเก๋
ก่อนจะทำเราต้องแบบนัดประมาณ ห้าหก เดือน เพราะว่า คิวงาน เราเยอะ ใช่เราก็เลยบอกว่าเอาวันนี้เลยนะคะอะไรเงี้ย พอวันทำอะคนก็เลยมาทัก พอมีข่าวอะคนมาทักว่าทำไมต้องไปทำมันเข้าพรรษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆเราไม่ได้อยากทำตานะคะ แต่แม่อยากทำนั่น ใช่แล้วอืมพอได้คิวปุ๊บ ส่วนตานี่ไปทำพ่อแม่เลย อ้าว หนูก็แบบว่าทำฟรี คือทำฟรีแต่หนู ต้องไปทำ ด้วย ซื้อหนึ่งแถม หนึ่ง
หนูต้องไปทำด้วยถึงจะทำให้
หนูก็เลยบอกว่าโอเคแม่งั้นเราไปทำกัน

ส่วนตาล่ะออกพรรษาแล้วทำ

คนเกิดในช่วงเวลานี้พระอาทิตย์
ตำแหน่งเป็นมหาอุดคือพระอาทิตย์จะเด่นที่สุด

มักจะเป็นคนเกิดที่เป็นผู้นำ

อารมณ์ร้อนแต่เกิดเวลา

ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มิถุน

เกิดลักษณะราศีมิถุนราศีมิถุนเป็น

ลมก็แปลว่าอารมณ์แปรปรวน
และเปลี่ยนแปลงง่ายเป็นคนคิดไว
คือเบื่อเร็วเห็นไหมอารมณ์แปรปรวน

จะมีสองดวงนะราศีเมษคืออังคาร

ลักษณะราศีมิถุนดาวประจำตัวคือดาวพุทธ
ช่างพูดช่างเจรจาชอบร้อง

เป็นไงคะ เด็ก ใช่เลยค่ะ

ห้าว เป็นเด็กห้าว ค่ะ

ครอบครัวที่แบบบ้านแล้วพ่อกับแม่ก็เล่นลิเก
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ค่อยจะไปเรียนนะคะ
เพราะว่าเราชอบอยู่กับโรงลิเก

ที่แบบว่าชอบดื้อชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็คือจ๊ะเป็นคน คนเล็กค่ะ
มีพี่สาวที่มาด้วยนั้นพี่สาว

หน้าคมมากคุณหน้าสวยเหมือนกันเลย
อันนี้พี่สาวใช่ไหม

หน้านางก็เหมือนเธอเนอะ เหมือน
ถ้าอย่างนั้นเวลาแก่นเซียวแก่นด้วยกันไหม

ดาวอังคารกุมจุดเกิดเนี่ย ดาวอังคารคือดาวแห่งสงคราม

เพราะฉะนั้นยายจ๊ะเด็ก
จะต้องเป็นคนซุกสนซุ่มซ่าม

ตกต้นไม้ถูกไม้
หวดใส่มันต้องเป็นหลายอย่างที่แบบเป็น

มีไหม มีตลอดเลยค่ะ

คือเป็นคนที่แบบว่าขับรถไว

คือแบบเป็นคนชอบขับรถมอไซค์ไว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนก็นั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย

เราก็เลยเบรกกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตีลังกาอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ห่วงความสวยเป็นผู้หญิงที่ไม่ห่วงความสวยตัวเอง
อุบัติเหตุใช่ไหมคะไม่ใช่โชว์ใช่ไหมคะ

แล้วก็บอกไว้เลยว่าจะต้องเป็นคนเลี้ยงครอบครัว

แล้วเราก็อยู่กับพ่อกับแม่คุกคีกับความลำบากมาตลอดเลย
เวลาไปงานไปเล่นลิเกอะไรอย่างนี้

ที่เราดูว่ามันเป็นความลำบากเราก็เลยมี
มีความคิดว่าเราโตไปเราจะต้องเลี้ยงพ่อแม่ให้พ่อแม่สบาย
คุณพ่อคุณแม่เป็นลิเกอย่างเดียวอาชีพเดียว

ตะกร้าที่อยู่ในบ้าน ค่ะ อืม
จริงแล้วเราเห็นแบบชีวิตลิเก
แต่ทำไมจ๊ะแหกจากครอบครัวมาเป็นเริ่มเป็นนักร้องตั้งแต่อายุเท่าไหร่
คือจริงแล้วก็ประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กนะคะ

แล้วตอนนี้มีเหตุการณ์ที่แบบพ่อไม่สบายพ่อป่วย

ที่เขาเป็นหัวหน้าละนาดเขามีวงดนตรี
เขาก็เลยมาขอแม่ให้หนูไปร้องเพลง
แล้วก็มารับที่บ้านอะไรตอนแรก

เริ่มตั้งแต่ปหกเริ่มมาแล้วแต่ถ้าตามดวง
คือเขาจะเป็นดาวตั้งแต่เล็กไหม

คือถ้าเกิดเขารู้อย่างที่ที่

มันรู้สึกตั้งแต่ตั้งแต่รู้ความเลยว่า
วันหนึ่งจะต้องมีอะไรมากมาย

วันหนึ่งต้องมารู้สึกลึก

ก็ควรจะน่าจะเป็นเพราะดวงนี้มันดวงเด่นมากนะ

คือก็อาจจะไม่ได้อยากร้อง

มันได้เงินคือประกวดมันได้เงิน

ดาวประกายพฤกษ์กลุ่มดวงชะตาเกิด

ยามเข้ามาจับแต่งหน้าแต่งตาอยู่

จะมีพลังบางอย่างแล้วเนื่องจากเขาเป็นลูกอะไรรู้ไหม

อยู่กับเขาเพราะฉะนั้นจ๊ะก็เลยมีความเป็น
อะไรหลายอย่างในตัวเองมากน่าจะรู้

คือเราเราไม่ได้เป็นความรู้นะคะแต่เป็นแบบ

ก่อนนอนหนูจะนึกไปตลอดเลยว่าหนูจะต้องมีรถคันนี้คันนี้อะไรอย่างเงี้ย

เราจะคิดตลอดว่าเราจะต้องรวย

พ่อแม่เล่นลิเกกลางวันหนูก็ไปขอทาน

ตอนเด็กแบบหลังโรงลิเกอะไรอย่างนี้ค่ะ
พวกนางลิเกเลยเขาชอบให้ไปซื้อแปปซี่

เขาให้สิบห้าบาทเหลือสามบาทเราก็เอาอะไรอย่างนี้

เขาได้เงินค่าร้องเพลงหลักร้อย
ตอนที่สมัยเป็นวงอิเล็กโทน

ประมาณปีหนึ่งก่อนจะเป็นจ้าคันหูนะคะ

ประมาณตั้งแต่มัธยมแล้วเพราะว่าเราร้องเพลงได้วันละห้าร้อยตอนนั้นได้ห้าร้อย

ไม่เป็นแสนค่ะแต่พอเป็นจ๊ะมาแล้ว แล้วค่อยมีเป็น ล้าน เอ อเออมดดำ อ๋อ เห รอ

กมามีเป็นสิบล้าน ตอนนี้เลี้ยงผู้ชาย เป็นสิบล้าน เหลือหลักแสน นี่ไอ้ที่เราพูดอะหลักแสนแต่นั่น เหลือหลักพันเลยเหรอ หลักพันเอามาดูต่อพ่อหมอดูสิดวงนี้มีเงินมีทองตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย
เป็นคนที่กล้ากล้าที่จะแสดงออกเวลาไปร้องก็ไม่ได้อายใคร

เต้นจริงๆแล้วตอนแรกเป็นคนขี้อายมากเลยนะคะ
แต่พอแบบเราไปอยู่ในวงดนตรีคุกคีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่า
คือแดนเซอร์ก็ถอดเลยเหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ใส่ถุงน่องอะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จริงแล้วพื้นฐานเป็นคนทะลึ่งอยู่แล้ว

เมตตามหานิยมอยู่กับตัวเอง ยามเมื่อไปแสดงหรือกระทำอะไรแม้มันจะเป็นข่าวคราวไปอย่างไรก็ตามที
ซึ่งปกติการเป็นข่าวแบบนี้มันก็เป็น

มันต้องมีอะไรมากกว่าสิ่งที่คนเห็นและดัง

ใช่ ทำไมถึงมาดังในเรื่องนั้นตามดวงแล้วแต่ในความเป็นจริง
คือจะมีดาวอังคาร
ซึ่งเป็นดาวตำแหน่งของเครื่องเพศ
ในสตรีและบุรุษกุมจุดเกิด

เป็นคน ไม่หยาบคายหยาบโลนเล่นเหมือนผู้ชาย
มีดาวมุติยูกับดาวลาหูเล็งชะตาเกิด
ไอ้ดาวอันนี้เป็นดาวคู่เฉาเลยนะ
คู่เฉาที่ดวงชะตาแบบนี้ถ้าไปอยู่ที่ใดก็ตามที
พ่อม่ายคนเมียเผลอพวกเมาเมากึ่มเนี่ย
โอ้โหจะชอบสุดจะติดตราตรึงใจมากเนี่ย

ก็มีนะคะแต่แบบไม่ไม่ไม่แบบคือมาบอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่ชอบเพราะเราเป็นคนที่แบบว่าเรากลัว

ขอเบอร์ที่ผู้จัดการพี่สาวอะไรอย่างนี้
พี่เป๊กเอาเบอร์พี่เป๊กไปพี่เป๊กให้เบอร์พี่เป๊ก
แล้วพี่เป๊กอะการพูดอะไรเหมือนหนูหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามพี่สาวมีคนเข้ามาติดต่อยังไงบ้าง

ก็โทรมาบางทีก็ เหมือนเหมือนกับใช้ลูกน้องเขาโทรมา

คุยว่ายังไงเขาเขาจะให้อะไรบ้านรถ
ก็บอกว่าเออเนี่ยชอบน้องจ๊ะมากอยากจะให้น้องจ๊ะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ไปเล่นพิเศษให้ดูหน่อยได้ไหมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

โอ้โห ไปเล่นพิเศษเลยเหรอ?
ใช่ก็ตัดสินใจบล็อกเบอร์เพราะเขาคุยไม่รู้ เรื่อง บล็อกเบอร์

บ่อยค่ะบางทีก็โทรตีสามตีสี่ทุกวันนี้ต้องปิดเสียงนอน

มีค่ะเมื่อคืนก็เพิ่งโทรมาตอน หกโมง เช้า แต่พวกหนูกลัวไหม กลัวเนาะ
ไม่หนูไม่กลัวหนูชินแล้ว
รับมือยังไงอะเวลาเขาโทรมาเรื่อยๆเรื่อย คือแบบบางทีโทรมาไม่พูดอะไรเลย sex phone อย่างเดียวแบบ ใช่ หนูก็เลยเปิด phone ให้แดนเซอร์ได้ยินแล้วแดนเซอร์ ๆจริงเหรอ ต้องระวังระวัง
ที่เราจะฮือฮาเรื่องท่าเต้นของน้องจ๊ะ ทำไมถึงได้กล้าที่จะเต้นแรงด้วยท่านั้น ค่ะ นิสัยของฉันเปลี่ยนไปตามสันดานของเธอ รู้เอาไว้เหอะถ้าเธอยังทำฉันก็ไม่
ช่วงวิกฤตของเด็กผู้หญิงอายุสิบเก้าแต่ค่ายใหญ่ติดต่อเข้ามาเกือบทุกค่ายเลยจริงป่ะ
หลังวันที่สิบแปดพฤษภาคมเนี่ยดวงของจ๊ะจะขยับขยื่นเคลื่อนเดินหน้า
แล้วยิ่งหลังจากผ่านเจ็ดสิงหาดวงชะตากลับจะโด่งดังยิ่งขึ้นไปอีก
รหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่ง ยศนา